ไปดูนาทีชีวิตที่หนุ่มวัย สิบเก้า ปีคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์แล้วก็เสียหลักชนบารีเออร์จนร่างกระเด็นออกจากรถตกสะพานตากสินลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ข้างล่างนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน ติดตามเรื่องนี้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถยนต์จับนาทีชีวิตขณะรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเกิดเสียหลักชนกับแบรีเออร์จนคนขี่กระเด็นออกจากรถตกสะพานตากสินลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าท่าเรือสาทรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ แปดนาฬิกา นายอานนท์จันทรวิโรจน์อายุ สามสิบสี่ ปีผู้เห็น
จักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บเกิดเสียหลักล้อร
แต่สุดท้ายรถไปเหวี่ยงชนเข้ากับแบรีเออร์อย่างแรงจนรถล้มถลายไปกับ
พากันเข้าช่วยเหลือได้ทัน
ที่เห็นเหตุการณ์ก็จะเป็นข้างหน้า
ก็คือจะลื่นตรงร่องที่ว่าเป็นเหล็ก

จังหวะที่เห็นก็คือรถกึ่งจะล้มแล้ว
แต่ตัวเขาข้ามตรงเกาะกลาง

แต่มันยังมีคนที่เขาขับเรือหางยาว
จะอยู่ตรง ต่อหม้อสะพาน
เขาก็ตะโกนเรียกแล้วก็รีบกันไปช่วย
ด้านนายวิชัยกะแก้วอายุหกสิบเจ็ดปี
คนขับเรือหางยาวท่าเรือสาธรณ์พลเมืองดี
เปิดใจถึงนาทีกู้ชีวิตผู้บาดเจ็บว่า
ขณะจอดเรืออยู่ใต้สะพานตากศิลป์

จู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายสิ่งของตกลงน้ำ

ว่าต้องช่วยชีวิตหนุ่มรายนี้ไว้ให้ได้
เขาและเพื่อนจึงรีบเอาเรือเข้าช่วยโดยไม่ลังเล
ขณะนั้นผู้บาดเจ็บยังไม่สลบ

ซึ่งขณะพยายามเข้าช่วยผู้บาดเจ็บขึ้นจากน้ำ
ก็มีเรือตรวจการจากกรมเจ้าท่าผ่านมาเจอ

พาผู้บาดเจ็บขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัย

โผล่แต่หมวกกันน็อกอย่างเดียวแล้วตอนนี้

ก็เลยบอกเอาชูชีพโยน
ก็ชูชีพโยนให้ไปเขาก็จับชูชีพได้
พอถอดหมวกกันน็อกเข้าได้ก็เลือดเต็มปากแล้ว
ไม่ได้คิดอะไรคิดให้เขารอดอย่างเดียว
คือช่วยเขาได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว
แล้วพอเห็นเลือดเขาก็สงสาร

ก็เลยเรียกเรียกเจ้าท่ามา
ให้มาเอาไปส่งที่โป๊ะ

สิทธิพรสุขน้อยอายุ สิบเก้า ปี

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสิน

ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์

และที่สำคัญปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด

และความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี